แจ็คเก็ตมือสองสู่แฟชั่นระดับโลก

อ๋อยายแอนนาก็ไปเนอะเธอเนาะ

หวนคืนวงการแฟชั่นระดับโลกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าชุดที่คุณชมพู่ใส่ไปเนี่ย
เป็นชุดเดี๋ยวนะขอดูก่อน

ไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยคอกำไรจากบูการีทั้งหมดเลย

คุณชมพู่เขาไปเลือกซื้อด้วยตัวเองที่ตึกแดงจตุจักร

ไปกับป้อมวินิต เออแต่นี่นี่นี่ไงลุกเห็นไหม
โอ้โหดูอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อ

แล้วตอนนี้คือหลังจากคลิปนี้

ตึกแดงที่ครั้งนั้นมีประวัติ
ตึกแดงที่เป็นตึกแดงของฉัน

ในหอแต๋วแตกที่แม่เคยพูด
ไม่ใช่นั้นตึกนั้นที่ฉันไปตบไงเธอ

จนวันนี้คือคนจีนลงเยอะมากแม่

เหลือแค่ป้าย สลักศิลาจา

หลังแม่ชมไปรีวิวแล้วคนไป
ของวินเทจเยอะแล้วของมีตุ๊กตุ๋น

ทุกคนก็คือตาค้างกันไปเลยด้วยความสวยจ้า

ดาราจีนด้วยมีน้องอย่างก็มา

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหนังอะไรอะแบบซุนหอคงแล้วคนไทยจะได้ไปเล่นใครวะ
นางหงอคง เออที่ดัง
อะเป็นหนังหนังฟอร์มใหญ่ของจีนเขาเลยอะเดี๋ยวจะมีดาราไทยได้ไปเล่นเนี่ย
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา